ท่านผู้ชมครับอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะเพราะว่า มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชนบุรีนะฮะ
เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเรื่องนี้ก็น่าติดตามนะครับเพราะว่าผู้หญิงคนนี้อายุสิบเก้าปี
คันเป็นพิษ ทีนี้หลักการแพทย์ของคนตั้งท้องเนี่ยพอคันเป็นพิษ
หมอต้องวินิจฉัย กรณีของเธอเนี่ยหมอวินิจฉัยว่าต้องขูดมดลูกเพื่อยุติการตั้งครรภ์
ตอนนั้นประมาณท้องสักสองเดือนนะฮะแต่ผ่านไปห้าเดือนปรากฏว่า เด็กยังอยู่ในท้อง
ทีนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะเธอกังวลมากว่าถ้าไปถึงเก้าเดือนแล้วคลอดออกมาเนี่ย
ลูกของเธอจะสมบูรณ์ไหม นี่นะฮะหลักฐานต่างๆเธอมีหมดนะครับ ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้นะฮะ มาร้องเรียนขอความเป็นธรรมนะครับ
คุณแม่ด้วยนะฮะที่ดูแลอยู่นะครับคุณแม่ชื่อนางสาวสิริรัตน์นะครับ
มาร้องเรียนบอกว่าตั้งแต่ธันวาคมปีหกสามธันวาคมปีที่แล้ว
ลูกสาวอายุสิบเก้าปีตั้งคันได้สองเดือนลูกสาวตกเลือด พาไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะฮะ
โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งที่ศรีราชาชนบุรี หมอวินิจฉัยว่าครรภ์เป็นพิษ
เกรงว่าจะมีอาการแทรกซ้อนนะฮะเห็นสมควรให้ยุติการตั้งคันด้วยการขูดมดลูก
จนกระทั่งเวลาผ่านไปนะครับล่าสุดไปหาหมอที่คลินิก
ให้ตรวจท้องตรวจท้องตรวจนู่นนี่นั่นปรากฏว่าเอ๊ะทำไมคุณมีอาการเหมือนคนตั้งคัน
อันตราซาวดูพบว่าเอ้า นี่คุณมีเด็กอยู่ในครรภ์นี่ นะอายุครรภ์ประมาณห้าเดือน
แม่ของหญิงสาวคนนี้บอกว่าตกใจเลยฮะ
เนี่ยหมอบอกเนี่ยดูแผ่นอันตราซาวน์เห็นไหม

ทีนี้ก็กังวลสิฮะว่าเออแล้วลูกจะเป็นอะไรไหม
หรือเด็กในท้องของลูกถ้าคลอดออกมาเนี่ย
สมบูรณ์หรือเปล่าค่ะแล้วมันอย่างเงี้ยใครจะรับผิดชอบ
ก็เลยไปอันเตอร์ซาวน์ที่คลินิกอะค่ะ
ว่าอย่างเงี้ยก็อยากให้แบบว่าตรวจให้อะไรนะ
เดียวเกิดว่าตายขึ้นมาในก่อนที่ว่าเขาจะเจ็ดแปดเดือน
เกิดเขาตายก่อนถ้าไม่มีชีวิตแม่ก็ไม่รู้
หาสาเหตุไม่ได้ว่าน้องเป็นอะไร วันนี้ทางโรงพยาบาล
ออกมาชี้แจงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับนายแพทย์จีรศักดิ์
จิรากูลสวัสดิ์นะครับรองผู้มนวยการโรงพยาบาลแหลมชะบังนะฮะที่ชนบุรีนะครับ
วันนี้พร้อมกับทีมแพทย์ด้วยนะครับมาเยี่ยมดูอาการของหญิงสาวนะฮะ
ที่ตั้งท้องแล้วต้องขูดมดลูก
นะครับนายแพทย์จิรศักดิ์บอกว่าหลังจากทราบข่าว

ได้มาตรวจสอบข้อมูลนะมาพูดคุยมาแสดงความรับผิดชอบเรียบร้อย
สาเหตุที่เกิดขึ้นทางโรงพยาบาลได้ประชุม

ว่าสาเหตุอาจเกิดจากการขูดมดลูกออกไปไม่หมด
หรืออีกประเด็นก็คือเด็กอาจเป็นลูกแฝด
แล้วตอนขูดมดลูกเนี่ยหลุดไปแค่ถุงเดียว
ประกอบกับสรีระของผู้เสียหายมีลักษณะตัวใหญ่หน่อยนะฮะ
ทางโรงพยาบาลก็จะรับผิดชอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ
เดี๋ยวจะติดตามผลการตรวจต่อไปในอนาคต
ที่สำคัญคือยืนยันว่าจะให้เด็กคลอดออกมาได้อย่างสมบูรณ์
ที่สองคืออาจจะ เนื่องจากสรีระ
ก็คือคือไม่ขูดโดนนะครับเด็กก็ยังคงอยู่ได้ความรับ
ชอบของทางโรงพยาบาลด้วยนะครับเมื่อเมื่อเราทราบข่าวเราก็เลยลงมา
สำรวจมาเยี่ยมมาเยี่ยม น้องเขานะครับเพื่อดูว่า น้องเขามี
อะไรหรือเปล่า อยากให้เขามามาแบบว่ารับผิดชอบตัวใน
ตัวน้องแบบนี้ค่ะเพราะว่า เราพอใจเนอะเราพอใจเนอะพอใจอยู่วันเกรงน้อง
ตายตอนขนาดท้องแก่กว่านี้ ท้องเจ็ดเดือนแปดเดือน
แม่เคยเป็นไง แม่มีประวัติคันเป็นพิษไง

ลูกคนที่ห้า